เขาบอกว่าหนึ่งปีมีให้กินแค่ครั้งเดียว

หอยทอดที่นี่เขาขายมานานแล้วถึงสี่สิบปีครับ
เดี๋ยวค่อยไล่เลี้ยงให้ฟัง
ฟังผมพูดแล้วดูแล้วงง งงแล้ว
นี่ครับหอยทอดอร่อยไร้เทียมทานชื่อแบบนี้เลยจริง
เขาเปิดขายมานานกว่า สี่สิบ ปีที่ศาลเจ้าพ่อปึงเท่ากงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
คนหวันโลกนี่ก็คือสวรรคโลกนะเขารู้จักกันดี
นี่คนคลอดอะใครอะเฮียวิน คุณ คุณ จ้า

เฮียวรพักเหม็นดีเจ้าของร้านหรือว่าคุณวินนี่ควงตะหลิวโชว์เลย
โชว์ให้ดูแล้วเนี่ยคือแกบอกว่าแกทอดมานานแล้วแล้วสูตรของแกเนี่ยเป็นสูตรแบบโบราณ
ต้องเป็นหอยแมงผู้ที่สดใหม่นะแล้วเวลามาทอดต้องทอดให้มันเหลืองกรอบ
แล้วที่บอกว่าหนึ่งปีขายแค่ครั้งเดียวคืออะไร

คือเขาจะไปขายในช่วงงานงิ้วสารเจ้าพ่อปึงเท่ากง
แต่เอาจริงช่วงปกติเขาจะขายอยู่อีกที่หนึ่งคือเขาขายก๋วยจั๊บ

พอถึงช่วงนี้ช่วงเทศกาลเนี่ยลูกค้ารู้ดีเลยว่าตัวเขาจะต้องมาขายหอยทอดอยู่ที่นี่

บอกไงว่าปีนึงมีทานได้แค่ครั้งเดียวจากฝีมือของพี่แกนะ
เพราะว่าแกจะมาโชว์ฝีมือเฉพาะในงานนี้เท่านั้น
แต่ถ้าไปที่ร้านแกแกจะขายก๋วยจับ

ใช่แล้วล่ะครับเอ้าก็ลองไปกันได้นะคุณผู้ชมนะ
ที่งานงิ้วสารเจ้าพ่อปึงเท่ากงนะครับ
คืองานนี้เนี่ยจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ทานหอยทอดเฮียวิน

ดูซิสี่สิบปีขายมาและถ้าจะได้กินต้องรอปีละครั้ง

แต่หลายจังหวัดเขามีงานงิ้วช่วงนี้แล้วของกินอร่อยทั้งนั้นเลย
ร้านตำรับตำราโบราณนะมีโอกาสไปกันค่ะ